เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
ให้อะไรหลายอย่างหลายมิติกับประเทศไทยนะครับ
แน่นอนว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องไปถอดบทเรียน
เพื่อนำไปเรียนรู้ต่อในอนาคตนะครับ
อย่างเช่นโรงพยาบาลตำรวจและกองบินตำรวจ
ที่ไปร่วมปฏิบัติภารกิจค้นหาทีอา
ไปช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนในครั้งนี้

ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
หัวหน้าศูนย์ส่งกลับโรงพยาบาลตำรวจ
สาธิตวิธีการใช้สายออกซิเจนและเครื่องวัดความดัน
หลังผู้ป่วยรายนี้ถูกส่งตัวจากที่เกิดเหตุ
ยังโรงพยาบาลโดยเฮลิคอปเตอร์
ซึ่งนี่เป็นการถอดบทเรียนครั้งสำคัญ
หลังโรงพยาบาลตำรวจและกองบินตำรวจ
เป็นหน่วยงานสำคัญในการลำเลียงน้องหมูป่า
ทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวง
ก่อนที่จะนำส่งสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
สิ่งหนึ่งที่สำคัญของการทำงานในครั้งนี้
คือทีมแพทย์และพยาบาลทุกคน

ของเด็กทั้งสิบสามคนตอนอยู่ในถ้ำ

อาการของทุกคนได้เป็นอย่างดี
สุดท้ายแล้วจึงพบว่าเด็กทั้งหมดออกมาอย่างปลอดภัย
แต่สภาพที่อยู่ในน้ำเป็นเวลานาน
ทำให้ทุกคนมีอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าคนปกติทั่วไป
ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับเด็กที่ออกมาเนี่ย
ก็คือภาวะอุณหภูมิของร่างกายมันต่ำทุกราย
เพราะว่าได้แช่น้ำมาห้าหกชั่วโมง
อุณหภูมิของร่างกายถึงแม้จะใส่ชุด ประดาน้ำให้เด็กนะครับ
แต่ว่าอุณหภูมิเขาต่ำนะครับ
ทาง โรงพยาบาลสนามของแพทย์ทหารของทหารบก
เขาก็ต้องทำการรีวอร์มคนไข้

ปัญหาอื่นก็คงจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ

เนื่องจากว่าเด็กไม่ได้ทานอาหารมาหลายวัน
แล้วก็ต้องหยุดรับประทานอาหาร
ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ

กว่าจะออกมาก็บ่ายเย็นเนี่ย
ก็ทำให้ทำให้เด็กก็น้ำตาลต่ำเล็กน้อยนะฮะ
ทางโรงพยาบาลสนามก็แก้ไขทั้งหมด
ลำเลียงหมูป่าทั้งสิบสามคนครั้งที่ผ่านมา
เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำจะประกอบด้วยหมูป่าที่เป็นเป้าหมายหลัก
พร้อมด้วยหมอพยาบาลนักบินผู้ช่วยนักบินและช่างเครื่อง

ซึ่งระยะทางจากหน้าถ้ำจนถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
มีระยะทางมากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร
การลำเลียงทางอากาศจะใช้เวลาเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น
ระยะทางจริงหกสิบกิโลแต่ว่ามันก็ล่นย่นระยะทางไปประมาณ
นาที ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เพราะเครื่องบินตัวนี้เขา test กันบินประมาณ
จากที่ตรงจันกระผักไปที่ตัวเมืองตรงสนามบินเก่าประมาณไม่เกินยี่สิบนาที
ความแตกต่างระหว่างการขนส่งผู้ป่วยทางบกและอากาศช่วงที่ผ่านมา
หากใช้รถฉุกเฉินปัญหาคือการกระทบกระเทือน
อีกทั้งความเร็วก็เป็นปัจจัยหลักที่เสี่ยงจะเกิดอันตราย
เป้าหมายหลักของภารกิจในครั้งนี้
ถูกกำหนดไว้ว่าทำอย่างไรทั้ง สิบสาม ชีวิตจะถึงโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด
เฮลิคอปเตอร์จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
หากอากาศเปิดก็พร้อมเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ทันที
การทำงานในครั้งนี้ถือเป็นมิติใหม่ของรัฐที่ร่วมกันบูรณาการทั้งหมด
ถึงแม้ขณะนี้ทั้ง สิบสาม ชีวิตจะปลอดภัยและเตรียมกลับไปสู่อ้อมอกของครอบครัว
แต่การถอดบทเรียนจากปัญหาและอุปสรรคครั้งที่ผ่านมา
ทั้งโรงพยาบาลตำรวจและกองบินตำรวจ
ซึ่งนี่จะนำไปสู่การช่วยเหลือคนเจ็บ
และสร้างมาตรฐานการขนส่งผู้ป่วยทางอากาศได้อย่างมืออาชีพ
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน